ปฏิบัติการทรหดของเจ้าหน้าที่กู้ภัยจริงๆค่ะไล่ ล่าจับกันวุ่นเลยแล้วกว่าจะจับได้ทั้งหมดเนี่ยนะ ใช้เวลา ครึ่งค่อนวันเจ็ดชั่วโมงคุณผู้ชมที่คิดว่าอย่างนั้นใช่ไหม เออ คิดว่าคลั่งยาใช่ไหมดอมเดี๋ยวดูพร้อมกันเลยไอ้ที่วุ่นๆเนี่ยจับอะไรกันแน่ อ้าว เออ อุ้ยคลั่ง คลั่งยาจับอะไร อะ จะมีอย่างอื่นจับยา
เอาไม่ไม่ไม่ได้ โอ้เร็วเร็วเร็ว ไปแล้วไปแล้ว เอ้า

ไอ้หมูไปเสพยาที่ไหนมา ถึงคลั่งขนาดนี้ตอนแรกนึกว่าคนก็เจ็ดชั่วโมง คลั่งยาที่ไหนมาใช่ไหม คน
พี่เบิร์ตแต่ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเดียวไงทั้งหมดคือ
เอ็ด ตัว ปฏิบัติการของเขานี่โอ้ยวิ่ง ไล่อะเหนื่อยอะเหนื่อยทั้งคนเหนื่อยทั้งหมูอะโอ้ มิน่าล่ะโอ้ยสิบเอ็ดหมูป่า โอ้ ฮะ
ดูดูดูคุณผู้ชมแล้วมันก็เร็วมันก็ไวด้วย อะเห็นป่ะนี่ค่ะมันไม่ยอมให้จับง่ายๆหรอก เออ ไวเนาะ
ช่วยกันต้อนต้อนกว่าจะได้กันนี่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นจนดูสิฟ้ามืดแล้วอะ
ชาวบ้านเขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอุ้ยเจอฝูงป่าฝูงหมูป่าแม่ลูกเนี่ยสี่ตัวเดินอยู่ตรงจุดชมวิว
ริมฝั่งน้องหานในเขตเทศบาลสกลนครคือมันไม่ได้จะมาชมวิวอะไรหรอกคุณผู้ชม
แต่คนที่เขาอยู่แถวนั้นน่ะชาวบ้านเอ่ยนักท่องเที่ยวเอ่ยเขามาชม รอดูตะวันตกดิน
แล้วนี่ดูดูเอาอะไรผ้าดิบผ้าห่อศพอะพี่เนี่ยต้องเอามาขึงจับอะใช่
ใช่เพราะว่าตอนแรกเอาไม้คล้องมาแต่ว่าหมูป่ามันเร็วไงก็ต้องวางแผนใหม่เนี่ย
เอาผ้าดิบแบบนี้มาขึงดักแม่หมูป่าแยกเอาไว้ก่อนนี่นี่โอ้หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็วิ่งไล่จับลูกหมูป่า
หลังจากนั้นถึงไปเอาตัวแม่หมูป่ามันหนัก หกสิบ โล ตัวสุดท้ายเลยแม่จับได้เป็นตัวสุดท้าย ใช้กู้ภัยสี่
จับแม่หมูป่าตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ยโอ้โหกระพริบตาปริบๆอันนี้โดนจับเรียบร้อยแล้วนะคะมัดเอาไว้ยังไม่จบนะพอได้สี่ตัวนี้แล้วอ้าวเจออีกเจออีกเจ็ดตัวที่สำนักงานประมงจังหวัดสกลนครเอาก็ไปกันต่อค่ะตุเลงตุเลงกันไป ตัวเดียวเนี่ยนะ
ใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงกว่าถึงจับได้ทั้งหมดสิบเอ็ดตัวหลังจากนั้นเขาต้องไปขังไว้ก่อนนะ
รอ ให้มันหายใจได้ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวต้องรอเจ้าของติดต่อมารับคืน เจาะรูกระสอบหน่อยนะ
นี่คิดว่าน่าจะเป็นของชาวบ้านแหละที่ปล่อยเลี้ยงไว้ตามแบบตามเกาะในหนองหาน
แล้วช่วงนี้ระดับน้ำในหนองหานมันสูงด้วยไงอาจจะท่วมเกาะแล้วทำให้หมูป่าที่ปล่อยเลี้ยงเอาไว้แบบนี้ค่ะ
มันก็ลอยคอหนีน้ำท่วมมาพอมาเจอคนริมฝั่งนี้ก็ตกใจไงวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห
นี่เอาจริงกู้ภัยทำได้ทุกอย่างนะ จับอะไรนะตัวเงินตัวทอง จับ งู ใช่ จับได้หมดอะ